คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
ชีวิตต้องสู้ของเด็กวัยสิบสองคนนึงเนี่ย
เด็กคนนี้เนี่ยนะคะฐานะยากจนด้วยไม่มีบ้านอยู่
แล้วก็ยังไม่ได้เรียนหนังสือแถมยังต้องดูแลพ่อที่ป่วยติดเตียงด้วย
ชีวิตน่าสงสารมากไปติดตามแล้วก็ให้กำลังใจกัน

ไทยรัฐช่วยด้วย
เพลิงพักที่ใช้เศษผ้าใบและเศษไม้ในการก่อสร้าง
อยู่ในสภาพที่ผูกพังตั้งอยู่ที่ชุมชนกองขยะ
ถนนเทศบาลพัฒนาตำบลวัดใหม่อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี

ชนะกันแซ่อื้อหรือน้องกัน
ที่ต้องลาออกจากโรงเรียนมาเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง
ในการดูแลพ่อที่ป่วยติดเตียง
หลังจากลื่นล้มในห้องน้ำทำให้เส้นเลือดในสมองแตก
ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
และพี่สาวต้องแยกย้ายไปทำงานกันทั้งคู่
เพื่อที่จะหาเงินส่งกลับมาให้ครอบครัวได้ประทังชีวิต

จะคอยแวะเวียนส่งข้าวส่งน้ำให้กับครอบครัวของน้องกัน
แต่ถ้าวันไหนที่ครูมาไม่ได้
น้องกันก็จะเป็นพ่อครัวทำอาหารเอง
เพื่อให้เขาและพ่อได้กินในแต่ละวัน
ผมก็ทำกับข้าวกินเองครับ

เยอะต้มมะม่าใส่ไข่
แล้วก็ต้มข้าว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

โอ้โหต้องช่วยเหลือกันหน่อยนะครับคุณผู้ชมฮะ